ใครจะไปรอรับรวมทั้งใครจะเดินทางต้องติดตามเส้นทางให้ดีว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
นาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไปครับจากนั้น สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจะเริ่มแห่ออกจาก
แยกราชเทวีสะพานหัวช้าง
เลี้ยวซ้ายเข้าแยกประทุมวันผ่านถนนพระรามที่หนึ่งครับ
จากนั้นจะเลี้ยวซ้ายบริเวณแยกราชประสงค์
ผ่านถนนราชดำริข้ามสะพานเฉลิมโลก
แล้วก็แยกประตูน้ำผ่านแยกมักกะสันไปที่สามเหลี่ยมดินแดงครับ
หลังจากนั้นก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าอนุสวรีชัยสมรภูมิ
เพื่อเข้าถึงพญาไทยแล้วก็เลี้ยวซ้ายกลับไปที่รางน้ำเข้า
และจุดที่จะจอดแวะเพื่อทักแฟนบอลนั้น
แล้วก็บริเวณอนุสวรีชัยสมรภูมิครับ
ด้านตำรวจนะครับทางด้านของพลตำรวจตรีทรงพลวัฒนาชัยบรองโฆษก
สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็กล่าวถึงแผนการจัดบริหารจราจร
บอกว่าตำรวจนครบานทุกพื้นที่ที่เกี่ยวข้องนั้นได้ประชุมร่วมกัน
กับกองบังคับการตำรวจจราจรเพื่อซักซ้อม
แล้วก็ทำความเข้าใจในการจัดจราจรโดยจะปิดการจราจรเป็นช่วง
หลังขบวนผ่านก็จะเปิดจราจรทันทีครับ